มาดูเรื่องชวนขนหัวลุกเรื่องแรกค่ะก่อนจะไปเรื่องของตุ๊กตานะคะ
ประจวบคิริขันค่ะที่สวนแห่งหนึ่งมีผู้ชายคนนึงเขาก็ไปตัดย่าในสวน
เห็นญาตินั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วญาติคนนี้ชอบกินเหล้า
ก็เลยไปว่าเขาเนี่ยกินเหล้าเมาไม่ยอมทำงานตลอดเลยนะ
ก็ตัดย่าต่อสี่โมงเย็นนะตัดย่าเสร็จกลับเข้าบ้าน
ทุ่มหนึ่งมีคนมาบอกว่าญาติคนนั้นน่ะที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะ
เขาตายแล้วอ่าแปลว่าคุณคุยกับศพอะ
คุณก็ตัดยากไปด้วยคุยไปด้วยกับศพ
เพราะเขาบอกว่าคาดว่าตายไปแล้วหกชั่วโมง

ทุ่มหนึ่ง ก็ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงสองสามสามชั่วโมงอะ
แต่จากสภาพศพน่าจะตายแล้วหกชั่วโมง ใช่

ตำรวจสพเมืองประจวบคิริขันและกู้ภัยนะคะไปตรวจสอบค่ะ
ที่บ้านละอองหมู่สี่ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
พบศพนายพรชัยแก้วสะอาดอายุสี่สิบแปดปี
ใส่กางเกงยีนขาสั้นสีดำเสื้อแขนยาวลายสก๊อตสีแดง
นอนอยู่บนพื้นดินโคนต้นตะเคียนอยู่ในสวนน่ะนะคะ
ที่หลังเนี่ยมีเลือดตกเริ่มสีคล้ำแล้ว
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
ตอนที่ไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง

นายพรชัยเนี่ยมาจากจังหวัดเพชรบุรี
มาเยี่ยมคนรู้จักแถวหมู่บ้านโรงกุลี
อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านละลองที่เกิดเหตุ
ก็เห็นนายพรชัยนั่งเมาอยู่โคนต้นตะเคียนเพียงลำพัง

ก็เลยเดินเข้าไปว่าว่าวันเอาแต่เมานะไม่ทำงานนะ

ทีนี้นายสาธิตก็ตัดย่าต่อไปเรื่อย

ทุ่มนึงชาวบ้านมาบอกว่าพรชัยเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นตะเคียน
โมงเย็นถึงสามทุ่ม สี่ ห้า หก เจ็ด สามชั่วโมงนะ
แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะตายแล้วอย่างน้อยเนี่ยหกชั่วโมงตอนพบศพ

กี่โมงอะที่ว่า สี่โมง สี่โมง
เช้าหรือว่าเย็นสี่โมงเย็น เห็นเขายังอยู่อยู่ ยังอยู่ยังไปเกียบนั่ง
ยังนั่งอยู่ตรงนี้ มีขี้เกียจอืดผมก็ด่า
แล้วพอว่าเดี๋ยว ไปบ้านว่าเอาย่าลงเสร็จจะวิ่งมาดูลืม ญาติญาติเป็นญาติกันไหม
ชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์นะคะโอ้โหก็วิ

ต้นนี้เป็นต้นที่

ยแล้วก็ไปถูไปขอเลขเด็ด
นะคะต้นนี้เลยเกือบทุกงวดแล้วก็ได้เลข
กันมาเกือบทุกงวดหลายคนก็เลย
เชื่อว่าที่นายสาธิตเห็นนายพร
ชัยนั่งเมาอยู่โคนต้นตะเคียนเนี่ยอาจ
จะเป็นวิญญาณของนายพ
ชัยก็ได้เพราะจริงเขาเสีย

จวบคิริขันเพื่อหาสาเหตุการ
ชีวิตนะคะเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสีย
ชีวิตจากอะไรเลย อืม อืม ก็ตอนนั้นอาจ

จากแพทย์ว่าตกลงแล้วเขาเสียชีวิตมา